สีสันการเกณฑ์ทหารกันบ้างนะฮะ

คือจริงเขาอยากจับได้ใบดำนะฮะ
เพราะเขามีภาระจะต้องเลี้ยงดูครอบครัวนะฮะ
เขาไปขอพรจากแม่อันนี้เขาเขียนไว้นะ
พรจากแม่ใบดำต้องมาแล้ว
ไปทหารเด้อ

เอ้ยหลวงปู่กองหลวงปู่หงหลวงปู่แก้วหลวงปู่แหวนหลวงปู่หลอดหลวงปู่แพร โห อะหลอดไหมพี่นายสวมเลยบ่ อะโอ้ย
ยเออ เออเออเออ รอดปลอดภัย

อ้าว

เขาต้องเอาเหมือนลอดผ้าถุงนะ
ผ้าถุงยายไม่ว่าผ้าถุงแม่แบบนี้นะครับ

แล้วไปดูนะว่ายังสถานที่

เขาจับใบอะไรได้ไปดูคลิปนี้ต่อฮะ
โอ้โหนี่เป็นภาคต่อนี่คือภาคสองนะฮะ
เขาก็แต่งตัวหล่อเพื่อจะมาเกณฑ์ทหารนะ

หรือว่าภรรยาหรือว่าแฟนเขาหรือเปล่านะครับ

โอ้โหอกหนูใจหนูเนี่ย

ก็ลุ้นอยู่ว่าผู้ชายคนนี้จะจับได้อะไร
เพราะว่าตอนที่ล้วงเนี่ยฝ่ายหญิงที่เขาถ่ายคลิป
เขาก็ดังดังบอกในใจ

คือคลิปภาคสามเขาพูดว่า
นี่คือเหตุผลที่ผมอยากได้ใบดำครับ
ให้คุณผู้ชมดูคลิปนี้หน่อยนะฮะ

นี่คือเหตุผลที่ผมอยากได้ใบดำครับ

จะต้องดูแลคนในครอบครัวไงคุณนะ

หรือว่าจะเป็นเด็กนะฮะเราก็ยังไม่แน่ใจ

เขาบอกว่าเขาจะต้องมีภาระในการเลี้ยงดู